แต่ว่าที่ไปทั้งหมดเนี่ยค่ะผ่านมาตรการปลอดภัยแน่นอนค่ะ
อย่างเมื่อวานนี้นะคะสาวเสียงดีค่ะน้องวีวิโอเลสออกงานนะคะ

ฉันชอบคอสตูมเขามากวันนี้แซ่บมาก
แล้วเวลาเขาร้องเสียงเขาแบบดีแล้วเขาแบบร่องลอยอะเธอ
มันปั๊วปังกระมังหม้อหายมาก
คุณผู้ชมต้องบอกนะคะน้องวีงานนี้เป๊ะจริงนะคะ
ทั้งเสียงร้องความสวยกับการโชว์ตัวร้องเพลงค่ะ
นี่ สองพันยี่สิบเอ็ด ห้างแทบแตกอะเธอคุณผู้ชม
นอกจากขึ้นเวทีแล้วนะคะวีก็มาเปิดใจกับพี่สื่อมวลชนค่ะ
ถึงความรู้สึกที่ได้กลับมาทำงานอีกครั้งค่ะ

วีบอกเลยนะคะว่าตอนนี้คิวงานเริ่มทยอยมาแล้วค่ะพี่

แง้มด้วยนะคะว่าปลายปีนี้และต้นปีหน้า
เตรียมรอผลงานใหม่ของเธอได้เลยค่ะ
ส่วนเรื่องหัวใจกับหนุ่มก้าวค่ะ

วันเกิดที่ผ่านมาเรื่องของขวัญต่าง
จากก้าวเนี่ยมีอะไรพิเศษหรือเปล่า
ไปฟังสาววีคนสวยเขาเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ

ค่ะ ซื้อพร้อมกัน

เดี๋ยวไม่ถูกใจเดี๋ยวค่อยไปเลือกกันเองค่ะ
ก็รู้สึกคิดถึงบรรยากาศแบบนี้
เห็นคนแบบมาดูร้องเพลงอย่างนี้

เดือนหน้าเนี่ยค่อนข้างมีเป็นคอนเสิร์ตขึ้นมาแล้ว
แต่เดี๋ยวก็ต้องดูกันไปว่ามาตรการของที่นั้นเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
นอกจากน้องวีที่ว่าแซ่บแล้วกล้องซูมมาที่ดิฉันเลยค่ะ

นด์นี่เป็นไง ด้วยความสะใจ คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะ
คือน้องแอนชิลีเนี่ยเวลาเขาแนะนำตัวบนเวทีที่มันเป็นแบบไวรัลเนี่ย

นี่เป็นไงเอาให้หัวสั่นหัวคลอนกันไปเลยคุณผู้ชมค่ะ
คือนี่แหละค่ะน้องแอนแอนชิลีมาพร้อมกับความสวย
แล้วก็รองทั้งสองด้วยน้องแอนแล้วก็น้องขนมทาริน่าแล้วก็น้องมดด้วย
มาด้วยกันเลยนะคะนี่แหละค่ะก็เลยถามถ่ายถึงความพร้อม
ที่จะไปประกวดนางงามจักรวาลกันหน่อยดีกว่า
เพราะว่าเดี๋ยววันที่ยี่สิบสามนี้เขากำลังจะบินแล้วพี่แจ๊ค
ปีนี้เขาจัดที่อิสราเอลค่ะ

ถึงวันประกวดแล้วไม่คิดจะลดน้ำหนักหรือยังไง

มีหลายคอมเมนต์ไปในทางนี้ก็มีเหมือนกัน
งานนี้บอกเลยว่าน้องแอนชิลีขอเมินคนบูลลี่ค่ะ
เชิญฟังมุมมองของนางงามคนนี้ได้เลยค่ะ
แอนก็อยู่ในจุดนี้แล้ว

กำลังจะผลักดันเด็กรุ่นใหม่
คือความคิดเก่าความคิดโบราณไปเลยกว่า

จริงนะคะไม่สนเลยเพราะว่า
ถ้าเป็นแฟนคลับของแอนจริงแฟนคลับไทยแลนด์
แล้วมาพูดว่าให้แอนทำนู่นทำนี่
แอนไม่สนนะคะคือมันแอนภูมิใจในตัวแอนมาก
แอนก็บินนะคะวันที่ยี่สิบสามแล้ว
มาเจอกันที่สนามบินหกโมงเย็นนะคะ
แม่ปุ้ยบอกแล้วอย่าให้แม่ปุ้ยผิดหวังค่ะ

เพราะว่าปีนี้ตัวแทนสาวไทยของเราเนี่ย
ไปด้วยความมั่นใจในรูปร่างของตัวเอง
แล้วก็รูปร่างที่หลากหลายแตกต่าง

ก็หวังว่าน้องแอนจะคว้ามงสามกลับมาให้เราให้ได้ค่ะ

ตอนที่พี่ไปส่งนางงามเนาะเหมือนปีที่แล้ว
นามบินแตกกันแน่นอน โอ้มันคึกคักนะคุณผู้ชม
เอาใจช่วยสาวไทยนะคะให้คว้ามงมา